ช่วงนี้มาดูเรื่องของภัยผู้หญิงนะครับนั่งรถโดยสารมาบางทีมันก็เหนื่อยมันก็เพลียก็เผลอหลับไปบ้างก็มี ใช่ค่ะ
อย่างเช่นรถตู้แล้วก็จะมีคนนั่งติดติดกันใกล้ๆกันระวังคุณผู้ชมผู้หญิงคนนี้เผลอหลับไปรู้สึกตัวผู้ชายนั่งข้างๆทำไปนั่งกดอกแบบนี้ครับ
ถ่ายคลิปเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างแต่ผู้ชายคนนั้นสะบัดแล้วก็รีบลงจากรถตู้คันนี้ไปครับ
พี่ทำไมเป็นคนแบบนี้คะ เดี๋ยวนะจับไปก่อนไม่ อุ้ย
วิ่งเลยอะ ดูสิ นะฮะก่อนลงก็คือจ่ายเงินก่อน น่าเกลียดมากเลย
คือคนขับก็ไม่รู้อะเนาะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเราดูแล้วก็ดูทรงแล้วก็แต่งตัวดี
หน้าตาก็ก็ดีนะเออแต่ทำไมถึงทำแบบนี้ก็ไม่ทราบเป็นคลิปสั้นสั้นนะฮะ
ผู้หญิงเขาสะดุ้งตื่นแล้วก็หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายเอาไว้ได้รูปร่างผู้ชายคนนี้ก็ตามที่เห็นในภาพเนี่ยนะฮะ
นะฮะอาจจะอวบหน่อยผิวขาวสวมหน้ากากอนามัยสีดำนะฮะ
ใส่เสื้อแขนยาวสีเทากางเกงขาสั้นแล้วก็รองเท้าผ้าใบเอ่อดำแดงนะฮะแล้วก็เนี่ย
ถึงแม้ผู้หญิงเขาจะพยายามดึงเสื้ออะไรต่างนานาแต่ว่าก็หลุดไปแล้วเขาก็ลงไปที่บริเวณฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
นะครับคุณผู้ชมอันนี้รถตู้เนี่ยรถตู้คันนี้สายฟิวเจอร์พาร์ครังสิตรามคำแหงนะครับ
นะฮะทีนี้เนี่ยแต่ผู้ชายคนนี้ที่ลงที่จอดให้คือปากซอยนวมินทร์ห้าสิบเจ็ดนะครับ
ผู้หญิงผู้เสียหายบอกว่าเธอเนี่ยอายุ ยี่สิบเอ็ด นะตอนนั้นน่ะ สิบเอ็ด โมงของวันที่ ห้า เมษายนก็นั่งรถตู้มากลับจาก
จะมาเข้าทำงานนะฮะหลังจากที่สอบเสร็จที่รามคำแหงก็นั่งรถจะไปทำงานต่อ
จากนั้นผู้ชายคนนี้ขึ้นไปปุ๊บนั่งข้างนะฮะมันก็มีที่ที่นั่งว่างหลายที่
แต่เอกใจว่าทำไมผู้โดยสารไม่ยอมไปนั่งตรงอื่นแต่มานั่งตรงนี้ทำไมแล้วเธอก็เผลอหลับไป
รู้สึกตัวอีกทีเหมือนมีอะไรบางอย่างมาเบียดข้างคือแขนผู้ชายคนนี้มาเบียดข้าง
แล้วเหมือนมีมือเนี่ยมาสะกิดตรงหน้าอกเธอพอลืมตาขึ้นมาปุ๊บผู้ชายคนนั้นนั่งข้างข้างเธอ
ลักษณะคือกอดอกอยู่แต่มือเนี่ยมันลอดมาครับคุณผู้ชมแล้วมือเนี่ยมันอยู่ที่หน้าอกเธอพอดี
ตั้งสติร้องขึ้นมาเฮ้ยทำอะไรอะพี่ผู้ชายคนนั้นก็บอกว่าไม่ได้ทำนะฮะ
แล้วก็ผู้ชายก็รีบบอกให้คนขับจอดแล้วก็จ่ายเงินแล้วก็ลงไป
แต่เธอบอกว่าไม่มีใครช่วยเธอเลย
จุดนี้คือซอยณวมินห้าสิบเจ็ดคุณผู้ชม
เธอถามคนขับรถตู้ว่าทำไมพี่ไม่ช่วยหนูอะ
คนขับตอบว่าอ้าวนึกว่ามาด้วยกันก็เลยไม่ได้ช่วยอะ
ก็เห็นนั่งข้างกันอะไรแบบนี้นึกว่าแฟนกันทะเลาะกัน
ประมาณนี้คนขับก็เลยไม่ได้ช่วยคุณผู้ชมครับ
ฟังเสียงเธอตอนที่นักข่าวเราไปสัมภาษณ์หน่อยนะครับ
แล้วก็เบียดนั่งเบียดเราก็เลยพยายามที่จะ นั่งชิดริมหน้าต่าง
พอรถเลี้ยวหรือรถเบรกอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็เบียดเบียดเข้ามาแล้วจังหวะนั้นคือเราเหนื่อยอะค่ะ
แบบหลายอย่างแบบตื่นเช้าตื่นอะไรด้วยก็เลยเผลอหลับไป
ไม่ถึงสิบวิอะค่ะก็เลยแบบรู้สึกเหมือนเหมือนมีคนมาแตะที่หน้าอก
ก็เลยลืมตาขึ้นมาก็เลยเห็นมือเขาอยู่ตรงหน้าอกเรา
พี่ทำอะไรคะเขาก็เลยบอกว่าไม่ได้ทำอะไรครับ
แล้วเขาก็คุยกับคนขับว่าให้จอดลงป้ายหน้า
หนูก็เลยตะโกนขึ้นว่าพี่อย่าเพิ่งจอดเพราะว่าหนูโดนลวนลาม
ก็เลยให้ให้คนในรถช่วยจับอะค่ะแต่ว่ารถรถก็จอด
เขานั่งข้างกันเขามาด้วยกันหรือเปล่าก็ไม่ได้ช่วยอะไรอย่างนี้นะฮะ
ซึ่งหลังเกิดเหตุเองเธอก็ไปแจ้งความแล้วนะฮะที่สนราชพร้าว
มาจากผู้ชายในคลิปนี้แล้ว เจ้าตัวยอมรับว่าทำผิดจริงทำจริงๆพร้อมกับขอโทษและจะนัดเข้าไปพบตำรวจสนลาดพร้าวในวันที่สิบ
ขออภัยวันที่เจ็ดนะฮะตอนสิบโมงครึ่งก็คือวันนี้แหละ
เดี๋ยวสิบโมงครึ่งเขาจะไปเจรจาก่ายเกลี่ยกันแล้วก็
จะไป ให้ตำรวจสอบประคำเพิ่มเติมต่อที่สน.ลาดพร้าวนะครับ อืม อ่า